พูดเรื่องมงคลบันเทิงไทยรัฐทั้งทีไม่มีเรื่องสายมูได้ไง
นางเอกก็มีน้ำตา พี่ฝนธนสุนทรค่ะ
ยังเป็นลูกทุ่งที่เดินหน้าสายหมู่ทำบงทำบุญนี่
ยืนภาพคู่กันมาเลยกับคุณอ้อมอกอ้อมใจนะผู้สื่อข่าวเรา
เจ้าตัวเนี่ยเล่ากับพี่อ้อมให้ฟังบอกว่าตั้งแต่ต้นปีมาเนี่ยนะพี่ไปเลย
เดินสายไหว้พระทำบุญรับปีกระต่ายรัวพี่แจ๊คขวัญ
และที่สำคัญนี่นะเขาเดินทางไปไหว้ขอพรจากแม่ชีบุญเรือน
อย่างที่ทราบกันดีคนส่วนใหญ่ไปขอพรท่านในเรื่องของสุขภาพค่ะ
ฝนเองก็เดินทางไปขอพรท่านเรื่องสุขภาพเหมือนกัน
เพราะว่าอยากจะมีสุขภาพแข็งแรงจะได้มีแรงในการรับงานเยอะ
หารายได้ปังแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยเราถามว่าแล้วพี่มีเจ็บป่วยอะไรหรือเปล่า
ไม่มีนะคะสบายดีเพราะว่าดูแลสุขภาพตัวเองเป็นอย่างดีค่ะ
ทานอาหารมีประโยชน์แล้วการเดินทางไปไหว้แม่ชีในครั้งนี้
เป็นไปตามคำแนะนำของใครรู้ไหมไม่น่าเชื่อว่ามาได้ไงด้วยกันไม่รู้
พี่แท่งศักดิ์สิทธิ์ไม่รู้ไปสนิทกันตอนไหนพี่ฝนเชื่อว่ามีอะไรบางอย่างที่ดนใจค่ะ
ให้พี่แท่งมาบอกเธอว่าให้ไปไหว้แม่ชีที่นี่ที่นั่นนะคะ
พี่ฝนก็เลยไม่รอช้าเขาบอกบุญมาแบบนี้แล้วรีบเดินทางไปไหว้อย่างไวเลยค่ะ
พร้อมกันนี้ค่ะพี่ฝนก็บอกอีกด้วยปีนี้เดี๋ยวตั้งใจเลย
เพราะปีที่ผ่านมามีเหตุให้ต้องคลาดเคลื่อนตลอดเลยค่ะ
มีความรู้สึกตั้งใจมากเลยแต่ไม่รู้จะมีบุญวาสนาหรือเปล่านะคะ
อยากจะไปไหว้ปู่ย่าพญานาค ที่ที่ทั้งที่บึงกาฬด้วยทั้งที่อุดรด้วยค่ะ
ก็คืออยากจะอยากจะไปกราบอยากจะไปขอในเรื่องของของการการงานนี้แหละค่ะ
ก็คือขอให้มีผู้ใหญ่รักเอ็นดูมอบหมายงานให้
แล้วก็ขอให้ ทางสะดวกอะไรอย่างนี้
อย่าให้มีอุปสรรคมาขัดขวางในการทำงานของเราอะไรประมาณนี้ค่ะ
ขอโชคขอลาบเผื่อใช่ใช่เผื่อว่าท่านจะให้โชคให้ลาบสักแบบ สักก้อนหนึ่ง
ปลดหนี้ปลดสินอะไรประมาณนี้ค่ะก็อยากจะไปขอท่านด้วย
แล้วแต่เชื่อแล้วแต่ศรัทธาที่แน่นะคะเดินสายไปเถอะ
ทำบุญเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็ขอให้ปังทั้งปีอย่างที่พี่ฝนตั้งใจนะคะ